แล้วก็เป็นอาคารที่โดดเด่นเลย
คือสร้างแยกออกมาจากห้างสรรพสินค้าต่าง
ในช่วงนี้ครับคุณผู้ชมสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงสายที่ผ่านมา
นั้นจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
เนื่องจากว่าโครงสร้างของชั้นที่เกิดเหตุนะครับ

ดังนั้นทำให้เมื่อเกิดความร้อนจำนวนมาก
แล้วอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องกินเวลา

ทำให้อาคารค่อยยุบตัวซุดตัวลงมา

ให้คุณผู้ชมเข้าใจโครงสร้างของอาคารชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ซึ่งประกาศของสำนักงานเขตบางพลัดชัดเจนว่าอาคารแห่งนี้
เป็นอาคารที่มีจำนวน สี่ ชั้น และเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กครับ
ก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และสำหรับวัตถุประสงค์ในการใช้อาคารแห่งนี้
ก็คือ หนึ่ง เป็นโรงมหรสพใช้ในเชิงพาณิชย์ใช้เป็นอาคารสำนักงาน
รวมทั้งใช้เป็นที่จอดรถด้วยคราวนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นย้อนกลับไป
ในช่วงสายที่ผ่านมาจุดต้นเพลิงเนี่ยเบื้องต้นสันนิษฐานว่า
น่าจะอยู่ที่บริเวณชั้นสามของอาคารนี้นะครับสีแดงๆที่เกิดขึ้น
หลังจากนั้นไฟก็ลุกไหม้แล้วก็โหมลุกกระหน่ำมากยิ่งขึ้นลุกลามไปถึงชั้น
ครับ ขยับขึ้นมาที่ชั้นสี่หลังจากนั้นก็ทรุดตัวลงไปครับ
นี่คือเหตุการณ์จำลองที่มาให้คุณผู้ชมนั้นได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น
จากชั้น สาม ไฟลุกขึ้นมาที่ชั้น สี่ แล้วอาการค่อยๆ ทรุดตัวลงไปนะครับ
โดยนายอเนกสิริพานิชกรประธานสาขาวิศวกรรมโยธาวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชูปธรรมหรือว่าวสทนั้น
บอกกับไทยรัฐทีวีว่าวัสดุก่อสร้างหลักในชั้นที่เกิดเหตุ
น่าจะเป็นโครงเหล็กหรือเหล็กถัก
ซึ่งตามปกติเมื่อเกิดเพลิงไหม้และมีความร้อนเกิน หกร้อย องศาเซลเซียส
จะทนไฟได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบห้า นาที
แต่ถ้าหากว่านานกว่านั้น
เหล็กจะค่อยๆอ่อนตัวแล้วก็สูญเสียกำลัง
จนสุดท้ายก็จะซุดตัวลงมาได้ในที่สุดนะครับ
และจากการตรวจสอบกฎกระทรวงฉบับที่ สี่สิบแปด ปี สองพันห้า

ได้กำหนดเรื่องของอัตราการทนไฟเอาไว้นะครับคุณผู้ชม

หากเป็นโครงหลังคาเหล็กรูปภัณฑ์ที่ไม่ได้ใช้คอนกรีตหุ้ม

ต้องมีอัตราการทนไฟไม่น้อยกว่า สอง ชั่วโมง
แต่จะยกเว้นกรณีโครงหลังคาของอาคารที่อยู่สูงจากพื้นอาคารเกิน แปด เมตร
และอาคารนั้นมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติ

หรือระบบระบายความร้อนนะครับ
สาขานี้อาคารแห่งนี้
เหตุการณ์เพลิงไหม้เกิดขึ้นในช่วงต้นก็ประมาณสัก สิบเอ็ดโมงครึ่ง
หลังจากนั้นอาคารก็ค่อยมีการซุดตัวลงมาในช่วงเวลาประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ
ซึ่งนี่คือการจำลองกราฟิกให้คุณผู้ชมเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น